กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

หมายจากพรรคภูมิใจไทย
ให้มาอภิปราย
เป็นคนสุดท้ายของพัก

จุดยืนของพรรคภูมิใจไทยที่มีต่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งความจริงแล้ว เพื่อนพ้องน้องพี่จากภูมิใจไทย
ในสองวันที่ผ่านมาสสภูมิใจไทยได้ อภิปราย ได้สะท้อนให้เห็นว่า
ท่านทั้งหลายหรือภูมิใจไทยคิดอย่างไรเห็นอะไร
จากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่จัดทำขึ้นมาโดยสำนัก งบประมาณ
เป็นการอภิปราย ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ท่านจัดทำ
ในบรรยากาศในสถานการณ์ที่ประเทศ
ต้องประสบปัญหาอันยิ่งใหญ่

การจัดงบประมาณครั้งนี้

เตรียมการหรือเตรียมการมอบอาวุธ

ให้กับนักรบของเรา
ที่เป็นหน่วยหน้าในการสู้รบ
คือกระทรวงสาธารณสุข
สสภูมิใจไทยได้

ขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่
ของบุคลากรทางการแพทย์ ของนักรบในด่านหน้า

และหวังที่จะได้ รับ จากรัฐบาล
จากการจัดงบประมาณเพื่อนักรบเหล่านั้นให้เพียงพอ
ภูมิใจไทยสะท้อนให้เห็นว่าบุคคลเหล่านั้นมีความสำคัญ
และมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของภูมิใจไทย
ในสองวันที่ผ่านมาได้ตอกย้ำให้เห็นว่า
สะท้อนนั้นเป็นการสะท้อนในระดับโครงสร้างทั้งประเทศ
และลึกลงไปในระดับท้องถิ่น ระดับชายแดน
ให้เห็นถึงความยากลำบากในการทำงาน
ซึ่งจำเป็นที่จะต้อง สนับสนุนด้านงบประมาณ
ให้เพียงพอและไม่ชักช้า
แต่ก็กลับดูว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
กลับไม่ได้รับการสนับสนุน
มีหนำซ้ำอย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่า
งบประมาณ หลายงบประมาณ
ทั้งๆที่ความจริงรับปากกันว่าจะโอนกันตั้งแต่ปีที่แล้ว
งบเสี่ยงภัยก็ยังไม่มีการโอน
นี่คือสิ่งที่ท่านสะท้อนให้เห็น
และที่ อย่างที่เราทราบกัน
ตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขในปีหกห้า
กลับได้รับงบประมาณลดลง
หรือ งบประมาณที่ควรจะอยู่ในมือ
ของคนสาธารณสุข
บุคลากรหน่วยงานของสาธารณสุข
แต่เงินที่จำเป็นที่จะต้องใช้เหล่านั้น

กลับถูกหน่วยงานอื่น
ไปเป็นผู้จัดการเงินเหล่านั้น
ทำนองว่า คนทำไม่ได้ใช้
คนใช้ก็ไม่ได้ทำงบประมาณ

เรื่องของการซื้อวัคซีน
งบประมาณเหล่านี้ถูกตัดทิ้งไป

การบริหารจัดการโดยงบประมาณในส่วนนี้
ที่จะต้องซื้อวัคซีนกี่หมื่นล้านก็ตาม
ไม่ได้อยู่ในมือของผู้มีหน้าที่

คือสาธารณสุขแต่ไปอยู่ในหน่วยอื่น

สิ่งเหล่านี้ภูมิใจไทยได้ อธิบาย

สะท้อนให้เห็นแสดงให้เห็นว่า
การดำเนินการเหล่านั้นสำนักงบประมาณ
ได้ดำเนินการโดยไม่รู้ ไม่เข้าใจ
ไม่ได้มีความสัมผัสถึงความต้องการของประชาชน
สิ่งที่ภูมิใจไทยสะท้อนไปเป็นการสะท้อน
ในที่ประชุมแห่งนี้ในฐานะของผู้แทนของประชาชน
ซึ่งเรารู้สึกผิดหวังในการจัดงบประมาณรายจ่ายนี้
ไม่อยากจะพูดว่า สำนักงบประมาณ
จัดงบประมาณครั้งนี้ เหมือนท่านใจดำกับคนทำงาน
เหมือนท่านใจดำกับประชาชน
ขณะที่สถานการณ์เหล่านี้ควรที่จะต้องสนับสนุนเงิน
ให้กับหน่วยงานที่จำเป็นอย่างสาธารณสุข
แต่ท่านกลับละเลยเรื่องนี้เสีย
สิ่งที่ภูมิใจไทยได้มีการเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้
ก็คือว่า ท่านไม่เข้าใจว่าคนที่อยู่หน้างาน
คนที่ทำงานอยู่ด้านหน้า
เขา สัมผัสอะไรบ้างเขาต้องเจออะไรบ้าง
ด้วยความรู้สึกว่า สำนักงบประมาณ
ท่านจัดอยู่ในห้องแอร์ ท่านอยู่ในหอคอยงาช้าง
และไม่ทราบว่า สิ่งที่ควรจะจัดนั้น

เป็นความไม่เข้าใจในการจัดงบประมาณ
เป็นความตั้งใจหรือเจตนาหรือไม่ ไม่ทราบได้
แต่ผลที่ เกิดขึ้น
มันกระทบกับคนทำงาน กระทบกับพี่น้องประชาชน

สะท้อน ให้ ฝั่งฝ่ายบริหารได้เห็น
ก็ได้รับคำตอบที่ทำให้เกิดความสบายใจ
จากท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม
คนสาธารณสุขหรืองบประมาณเพื่อการสาธารณสุขนั้น

งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้

แต่ก็จะไปอยู่ใน
งบกลางหรือพระราชกำหนดกู้ยืมเงิน
ก็ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี
ที่ได้อธิบายให้พวกเราเข้าใจและรู้สึกผ่อนคลาย
แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานที่เคารพครับ
สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่า นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศ
เป็นการจัดณวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศ

สิ่งที่สสภูมิใจไทยได้เสนอไปนั้น

แต่หลังจากที่ท่านบอกแล้วว่าท่านจะแก้ปัญหาก็ขอบพระคุณท่าน
ข้อเสนอข้อคิดเห็นของภูมิใจไทยไปพิจารณาต่อไปด้วย

สิ่งที่อยากจะขอกราบเรียนกับท่านประธานที่เคารพก็คือว่า
หลังการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
ผมเข้าใจดีว่าท่านผู้นำการรัฐประหารผู้นำขณะนั้น
ซึ่ง ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้น
และต่อมาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงนี้เนี่ย
ณเวลานั้นท่านต้องการที่จะแก้ปัญหาบ้านเมือง
การบริหารประเทศในขณะนั้นจึงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นรูปแบบ
ซึ่งก็คือการปกครอง ที่ใช้ราชการ
ใช้ค่าราชการ การบริหารราชการแผ่นดิน
จึงใช้ข้าราชการมาบริหารในช่วงห้าปีที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
และแน่นอนครับ ท่านจำเป็นต้องทำอย่างนั้น
นายกรัฐมนตรีขณะนั้นในเวลานั้นจำเป็นที่จะต้องทำ
เพราะท่านต้องการอำนาจที่เบ็ดเสร็จ
ท่านต้องการมีข้าราชการเป็นมือไม้ในการแก้ปัญหาประเทศ
เพื่อปฏิรูปประเทศหลังจากที่เกิดความวุ่นวายก่อน

แต่สิ่งที่อยากจะเกรียบกราบเรียนต่อท่านประธานก็คือ
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีตอนนั้น กับวันนี้
ถึงแม้จะเป็นท่านเดียวกัน แต่สถานะต่างกันนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ วันนี้ ท่านมาจากการเลือกตั้ง
มาโดยสภาแห่งนี้ มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ตามระบบ ตามระบอบของรัฐธรรมนูล
พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านต้องคิดต้องคำนึงก็คือเข้าใจว่า
การอยู่ร่วมกันนั้น ก็ควรจะอยู่ร่วมกัน
อย่างด้วยความเข้าใจ อย่าง การให้เกียรติซึ่งกันและกัน

แต่เชื่อไหมครับวันนี้การจัดงบประมาณแผ่นดิน
งบประมาณรายจ่ายวันนี้
ยังมีแนวคิดจากฝ่ายข้าราชการประจำ
ซึ่งติดมาห้าปีบวกสองปี
รัฐราชการพยายามที่จะครอบงำ
การจัดการเรื่องงบประมาณแผ่นดินอยู่
พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงฝ่ายบริหาร
และผมไม่เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นผู้นำ รัฐบาลท่านจะได้ทราบเรื่องนี้
ผลจากการที่มีแนวคิดเช่นนี้
อย่างที่ผมได้กราบเรียนต่อท่านประธานไป
การจัดงบประมาณครั้งนี้จึงยังอยู่เหมือนว่า
จะอยู่ในภายใต้ การครอบครองอำนาจของรัฐ ราชการ
สำนักงบประมาณยังทรงอิทธิฤทธิ์ทรงอิทธิพล
ทำการอย่างแยบยล
ซึ่งผมไม่คิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะรู้ในการจัดการเรื่องเหล่านี้
ซึ่งในที่สุดแล้วมันก็เป็นปัญหา
อย่างที่ว่าว่า งบที่มันเป็นงบประจำ
ควรที่จะให้ กระทรวงซึ่งเป็นหน่วยรับงบประมาณ
เป็นคนบริหารเงินแต่กลับกลายเป็นว่า
เงินเหล่านั้นโอนไปอยู่งบกลาง
ก็ควรที่จะให้หน่วยงานนั้นเป็นผู้ดำเนินการอย่างซื้อวัคซีน
แต่ในที่สุด ท่านกลับมอบ ให้กับเป็นงบกลาง
หรือเป็นพรกกู้ยืมเงิน
และมันทำให้กระบวนการการทำงานเสียหาย

ในฐานะสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
ที่ตั้งใจทำงานสนับสนุนพรรครัฐบาล
พวกผมทุ่มเททำงานในฐานะเป็นสมาชิก พรรครัฐบาล
ด้วยความตั้งใจด้วยความเต็มใจ

หัวหน้าพรรคผมรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านก็ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่

การที่มีศูนย์บริหารโควิดขึ้นมา
และมีการประกาศพรกฉุกเฉิน โอน
อำนาจของสาธารณสุขไปอยู่ที่ สบค.

มีการดำเนินการโดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ซึ่ง ถ้าเป็นข้าราชการก็ ระดับพูดระดับกันก็คือ สี่สิบเอ็ด เนี่ย
ท่านกลับมีอำนาจมากกว่า
ถามว่าตรงนี้ภูมิใจไทยรู้สึกอย่างไร
ท่านไม่คิดหรือครับ ว่าพวกเราจะรู้สึกอย่างไร
ถึงแม้เราไม่พูด แต่เราคิด
ถามว่าเรารู้สึกไหมเรารู้สึก
เพราะฉะนั้นมันก็มีเสียงสะท้อนมาจากตั้งแต่วันแรก

นี่คือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาอย่างแจ่มชัด
ท่านครับ คำสั่งบางคำสั่งของท่าน
ของท่านนายกรมตรี ในฐานะหัวหน้าสบค.
ตั้ง ให้ เลขาสมชมาเป็นประธาน

เฉพาะกิจการแพทย์และสาธารณสุข
คำสั่งที่เจ็ดของสบคเนี่ยครับ
ท่านตั้งคำสั่งนี้ออกคำสั่งมาออกมาให้คนเป็นประธานคือเลขาสมช.
และมีรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ท่านครับ เวลานั่งประชุมนี่เขานั่งกันยังไงครับ
คนเป็นประธานคือเลขาสมชและที่ปรึกษาไปนั่งข้างๆ

นี่คือสิ่งที่พวกผมรู้สึกและขออนุญาตที่จะมานำมาเรียน
มาบอกให้กับท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเรารู้สึกอย่างไร
ผมอยากจะเรียนต่อท่านประธานที่เคารพครับว่าหัวหน้าพรรคผม
นายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย คือลูกน้องท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านใช้งานเขาเถอะครับ เขาพร้อมที่จะทำสนองท่านอยู่ตลอดเวลา
เวลาอยู่ในพักภูมิใจไทยในการประชุมเนี่ย
ท่านอนุทินหัวหน้าพรรคผมพูดจายกย่องท่านนายกรัฐมนตรีตลอด
ทำไมท่านไม่ใช้เขาล่ะครับ
นี่คือสิ่งที่อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งต่างๆนี้มันเกิดขึ้น
และผมอยากจะเรียนว่า วันนี้ การแนวทางในการที่จะทำงานต่อไปด้วยกันเนี่ย
พวกเรา ยินดีที่จะสนับสนุนครับ
สนับสนุนให้งานอันสำคัญของประเทศชาติมันผ่านไป

แนวทางในการทำงานของรัฐบาลก็ควรจะต้องปรับแนวคิดใหม่
วันนี้การจัดการเรื่องงบประมาณรายจ่ายของประเทศเนี่ย
รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย
ห้ามไม่ให้สอสอมาแปรยติ
ห้ามไม่ให้กรรมาธิการมาแปรญัตติ

สิ่งเหล่านี้โดยอ้างว่า
ป้องกันไม่ให้ฝ่าย
นิติบัญญัติไปแทรกแซงฝ่าย บริหาร
แต่ในขณะที่รัฐบาลจัดงบประมาณนี้
โดยการเอางบกลาง

ซึ่งเป็นอำนาจของสำนักงบประมาณที่จะเสนอเข้าไปคอรมอ.
โดยที่ฝ่ายสภาผู้แทนราษฎร
หรือฝ่ายรัฐสภาไม่สามารถตรวจสอบได้
ผมว่ามันไม่มันไม่ใช่เป็นหลักการที่เราควรจะต้องทำ
แต่ควรที่จะต้องได้มีการพูดถึงความโปร่งใสตรวจสอบได้
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ว่า
วันนี้ ถ้าฝ่ายบริหารต้องการเกิดความโปร่งใส
ไม่อยากให้ฝ่ายนิติบัญญัติแทรกแซงท่าน
ท่านควรที่จะเสนอ การใช้เงินเข้ามาตรงนี้
เพราะพวกเราเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
สิ่งที่รองหัวหน้าพรรคผมชาดาไทยเศรษฐ์
ได้กล่าวไว้ว่าไม่ให้เกียรติประชาชนนั้น
ก็คือการที่บอกว่า เราเป็นผู้แทนของปวงชน
แต่ท่านไม่ได้ให้เกียรติพวกเรา
ท่านไม่ให้เกียรติภูมิใจไทย
หัวหน้าพรรค ถูก ดึงอำนาจไป
วันนี้ จึงจะถือโอกาสอธิบายให้ได้ทราบครับ

เราหวังเราอยากได้การทำงานที่ร่วมกันด้วยดี
เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ผมมีจุดยืนอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานที่เคารพ
สองวันที่ผ่านมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไปอภิปรายอยู่ทางฝากโน้นนะครับ
วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงจุดนี้
จุดที่ยังยืนยันว่า

เราทำงานกัน ด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ทุ่มเททำงานเพื่อพี่น้องประชาชนด้วยกัน
วันนี้สิ่งที่ภูมิใจไทยเรียกร้อง

เราพร้อมที่จะทำงานอย่างทุ่มเท

ขอให้รัฐบาล

เข้ามา ลดทอน

และฝากรัฐบาลว่าสิ่งที่ผมพูดไปทุก
ประการนี้จะต้อง

สิ่งที่อยากจะขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เมื่อ วันก่อนได้ยินได้ฟัง ธรรมะครับ
เป็นคำพูดว่า มีการตั้งคำถามว่า
ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ไม่มีวันพรุ่งนี้แล้ว

ถ้าพอดีได้คิดจากท่านกรวีเมื่อวาน
บอกว่าถ้าปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่ท่านจะได้
เป็นผู้พิจารณาจัดสรรงบประมาณรายจ่าย

วันนี้ท่านจะจัดงบประมาณรายจ่ายอย่างไร
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน

ด้วยความคุ้มค่ามีประสิทธิภาพสูงสุด
ภูมิใจไทยเราตั้งใจที่จะทำหน้าที่นี้อย่างสมบูรณ์ครับ

และ ยินดีที่จะยืนกับท่านว่า
เราพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคกับ
ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยกันกับรัฐบาลครับ

ลงมติเห็นชอบวาระหนึ่งครับ